ไม่รู้ เราไม่รู้ ข่าว
บาลไหม เด็ก entertain ไงน้ำแข็งตาม ให้ความ

มาชงเหล้านะครับมาดูแลสร้าง

ในหมู่ผู้สังสรรค์อันนี้เพื่อนผมเล่าให้ฟัง

มีความเสี่ยงเพราะว่าเราไม่รู้ว่าลูกค้าที่ให้เราไปเอ็น

แต่ว่าฝั่งเมียของผู้ชายเขาอะ

เอาหลักฐานก็เป็นบรรดาร่องรอยบาดแผลของเธอ

ให้ดำเนินคดีกับ เด็กเอ็นที่ทำงานฝั่งท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมา
นางสาวเอเล่าให้ฟังว่าเมื่อปี หกห้า ปีที่แล้ว
เธอข้ามฝั่งไปทำงานเป็นเด็กเอ็นที่เมืองท่าขี้เหล็ก
ระหว่างทำงานเนี่ยก็มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อเมมาติดพันธุ์
เมย์เนี่ยก็จะเรียกให้เอไปชงเหล้าอยู่บ่อย
แล้วทำท่าจะจีบด้วยนะ แถม
ยังทำท่าทำทางออกตัวว่าเป็นเจ้าพ่อบุญทุ่มซื้อสร้อยคอทอง

ส่งข้อความมาต่อว่านางสาวเอ
หลังจากนั้นเอเห็นว่าไม่ดีแล้วแบบนี้

นางสาวเอก็เลยกลับมาเมืองไทยครับ

ก็ข้ามฝั่งไปทำงานที่เมืองท่าขี้เหล็กอีกรอบหนึ่ง
จนสิบห้ามิถุนายนวันพฤหัสบดี
ตอนสองทุ่มมีผู้หญิงชื่อเฟส

ทักมาบอกนางสาวเอว่าเอ

มีแขกเป็นคนจีนเนี่ยเรียกให้ไปเอ็น

พอถึงเวลางานก็มีรถตู้มาจอดรับ

ในรถเนี่ยก็มีหญิงสาวรุ่นรุ่นเดียวกันกับเธอ

เป็นหญิงสาวรุ่นราวคราวเดียวกัน

ทั้งตบตีเอากันไกลตัดผมจนแหว่ง

ว่าแป้งคือใครอะคุณผู้ชมแป้งคือเมียของนายเมจำได้ไหม ก็คือสั่งมาอย่างนี้

โอ้โหโยนทิ้งเป็นขยะแล้วเนี่ย

เรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้างให้ไปส่งที่ห้องพัก

ไม่กล้าออกไปไหนแล้วกลัวจะโดนดักซุ่มทำร้ายโอ้โห
คุณผู้ชมแล้วคนเป็นผู้หญิงใช้ร่างกายใช้หน้าตาในการประกอบ
อาชีพแล้วเป็นแบบนี้ทั้งหน้าทั้งคอทั้งตัวเต็มไปหมด
แผลเนี่ย โอ พอเรื่องมันเงียบไปครับ โอ้ช้ำหมดเลยว่ะทั้ง ตัวเล้ ย
เธอก็เลยมาแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับ ไอ้กลุ่มเด็กเอ็นที่มาทำร้ายเธอครับ ครับ
โอ้โหนี่แหละฮะความเสี่ยงในการประกอบอาชีพครับ